เทสปีให้ช่วย
ก่อนจะเป่าเค้กเชิญ
เกสของเรานั้นสุขสำราญมันดอกไม่บานยามเช้า ไม่หมดไม่เลิกนี่ Happy birthday to you. อ้าวโอ้โอ้โอ้โอ้ Happy birthday to you.
ถามฉันว่าฉันจะอยู่ได้ไหมถ้าเธอไป
มีเพียงคน อยู่รอ